อีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเข้ามาปนด้วย
รอปภคนนึงเขาบอกเพื่อน
บอกว่าตอนเข้าเวรยามเจอผีหลอก
แล้วมากันหลายตนเลยทำให้นอนไม่หลับเลย
หลังจากนั้นรอปภคนนี้ตัดสินใจกระโดดตึกลงมาเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ที่สมุทรประการนะคะ
พาไปดูจุดที่เกิดเหตุกันก่อน
ถนนเทพารักษ์ที่ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

ก็คือผู้ตายกระโดดลงมาเสียชีวิต
ผู้ตายคือนายชัยนรงผลเหลืออายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ

ก็ลงมาในสภาพสวมเสื้อยืดสีดำแขนยาวกางเกงขายาวสีดำ

ที่บริเวณศีรษะมีบาดแผลขนาดใหญ่เลย
ส่วน ห้าสองสี่ เนี่ยคือเลขห้องเลขห้องพักเป็นห้องของผู้ตายนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเห็นกระดาษแผ่นใหญ่สองแผ่น
แปะติดอยู่หน้าห้องเลยนะคุณผู้ชม
เอาแผ่นแรกก่อน บอกข้อความแผ่นแรกก่อน
ผู้ตายก็เขียนด้วยลายมือนะคะบอกว่า
พี่ชายถ้าผมตายมาเผาผมที่หนามแดง
น้องขอร้องน้าแหวงผมขอโทษครับผมอ่อนแอเกินไป
ผมอยากเอาอย่างน้าผมเหมือนหลอกตัวเอง
ชีวิตผมสูญเสียทุกอย่างผมรู้น้ารักผม
แต่เมื่อทำไม่ได้จุดจบมันสมควรเป็นแบบนี้

เขียนว่าอาลินอโหสิกรรมนะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ชาติหน้ามีจริงจะทดแทนให้อาติลุงเอียดขอโทษนะ
รักอาตินรกที่แท้จริงคือชีวิตที่ผิดพลาดค่ะ
กระดาษสองใบนี้คือแปะอยู่หน้าห้องนะคะ
ทีนี้ในกระดาษนั้นมีระบุบอกว่าน้าแหวง
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถาม นายแสวงจิ๋วใดเป็น เพื่อนของผู้ตาย ค่ะ ครับ
ก็เล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าเนี่ยผู้ตายเนี่ยนะเป็นรปภอยู่บริษัทแห่งหนึ่งย่านบางนา
พอเลิกแล้วเขาก็จะมาขี่วินเสริมด้วยไงที่ปากซอยเทพานิเวศ
ทีนี้ช่วงคืนวันพระรหัสบดีเนี่ยนายแสวงเขาเอาไลน์ให้ดูเลยนะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ เป็นข้อความที่ผู้ตายส่งมา
บอกว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นถ้าเกิดว่ารอดไปได้เนี่ยจะไปเล่าให้ฟัง
ทีนี้พอออกจากกะมาแล้วเนี่ยนะคะมาขับวินก็เล่าให้ฟัง
เล่าให้นายแสวงฟังบอกว่าเนี่ยตอนที่เข้าเวรยามอยู่เนี่ยนอนไม่ได้เลยครับ
ผีเนี่ยเข้ามาหลอกหลอนผีนี่คือเป็นตนใช่ไหม มากันหลายตนเลยแล้วก็มาหลอก ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นนายแสวงก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ช่วงสายผู้ตายก็เดินทางกลับไปที่ห้องพักแล้วมารู้อีกทีนึงเนี่ยคือเพื่อนเสียชีวิตแล้วนะคะ
ส่วนพยานแวดล้อมก็บอกว่าผู้ตายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้
อยู่คนเดียวนะตั้งแต่ปีห้าหกแล้ว
แต่ละวันหลังจากเลิกงานผู้ตายเขาก็จะลงมาซื้อสุราดื่ม
แต่ก็ไม่มีใครรู้นะว่าเขามีปัญหาหรือว่าเครียดเรื่องส่วนตัวอะไรไหม
เบื้องต้นก็คาดว่าผู้ตายน่าจะเครียดกับปัญหาส่วนตัว

แจ็คเก็ตถอดสร้อยพระทิ้งเอาไว้
ก่อนจะกระโดดลงมาเสียชีวิต
ซึ่งหลังจากนี้ก็มีการส่งมอบศพให้กับมูลนิธิ

เพื่อที่จะนำส่งที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจชนะสูตรต่อไปด้วย
เห็นข้อความที่ผู้ตายส่งให้เพื่อนนะ
เขาบอกว่าสาบานจริงผมเจอเรื่องแปลกจริง

ถ้ารอดไปได้ในคืนนี้

คือรอดคืนนั้นมาได้แต่สุดท้ายก็ปลิดชีพตัวเอง